ทางภาคใต้แล้วเนี่ยนะดิฉันก็จะพาคุณผู้ชมลงใต้ไปหาของกินรอย
ร่อยจังฮู รอยแค่ ไหน รอยหยัดหู
เขาอร่อยเด็ดเหลือเกินคุณกล้วยทอดของที่นี่เนี่ยเป็นสูตรโบราณเนาะ
ทอดกันมานานกว่าห้าสิบปีแล้วค่ะ ตัวแป้งอะคุณ ใช่
เวลาเคี้ยวมันจะกรุบกรุบกรุบกรับแกรบกรุบกรับอย่างนี้เลย
นี่คือเคี้ยวแป้งเหรอครับ กัดลิ้น เคี้ยวแป้งสิแม้แป้งเขาเนี่ยจะมีความกรอบ
แล้วก็จะมีรสชาติหวานนิดได้ความหอมมันหน่อยจากมะพร้าว
ก็คือในตัวแป้งเนี่ยใส่มะพร้าวขูดลงไปด้วย
แล้วที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนก็คือทางร้านเขาจะเอาถั่วลิสงอะ
มาคลุกเคล้ากับแป้งก่อนทอด จะมีถั่ว ลิสงมี มะพร้าวขูด ลงไปใน แป้ง ฮะ เฮ้ยไม่เคยเห็นสูตรนี้จริง ๆโอ้ อ๋อ
มันก็จะมันมันหวานหวานหอม หอมถูกต้องลูกค้าที่มาชิมก็อู้ติดอกติดใจ
รสชาติของกล้วยทอดร้านนี้นะคะกลายเป็นกล้วยทอดหนีผัว
เป็นขวัญใจชาวมะขามเตี้ยไปเลยนะคะ มาดูเรื่องรายได้ในการขายกล้วยทอดหนีผัวกันบ้าง
คือขายได้ดีขนาดต้องหอบเงินหนีผัวกันเลยทีเดียวคุณ เท่าไหร่
จริงเขาทำเงินได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยอะ
โอ้โหถือว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีแต่อยากรู้จริงอะ
ชื่อเนี่ยกล้วยทอดหนีผัว มันมีที่มาที่ไปคุณ
ชื่อนี้เนี่ยมีเรื่องราวไม่ใช่อยู่ดีจะตั้งมาอุ้ยกล้วยทอดแม่ประภัยหนีผัวดีกว่า
ก็คือว่าแม่ประภัยเนี่ยนะเขาเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
แกก็เคยนัดลูกกับสามีนะคือสามีแกน่ะแยกกันอยู่
ก็นัดมากินข้าวด้วยกัน นานทีจะมากินข้าวด้วยกันสักครั้งหนึ่งคุณ
ความสัมพันธ์บรรยากาศมันก็เออสนุกสนานใช่ไหม
นานกลับมาเจอกันทีแล้วก็แกก็อยากเล่นมุกไง
แกก็คุยกับสามีเออเนี่ยวันนี้มีกล้วยทอดด้วยนะ
อะไรอย่างนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาเล่นมุกกับคุณผู้ชม
กับกับแฟนกับสามีเขากับลูกกับหลานนั่งอยู่สามีไม่ขำ
ก็เล่นมุกเรื่องกล้วยอะไรอย่างนี้เหรอบอกเอ๊ะกล้วยอะไรอยู่ในวัด
กล้วยบวชชีแห่ ไม่ขำไม่ตลก ไม่ขำ บอกว่าเฮ้ย
มุกนี้เขาไม่เล่นกันแล้วคนที่เล่นเนี่ย
ตายไปนานแล้วนะ เขาบอกอย่างนี้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคนที่เพิ่งเล่นอะกำลังจะตายแล้วนะ
ล้อเล่นแต่ว่าก็เล่นกันคุยกันไปคือสามีไม่ยอมคุยด้วย
เอาง่ายงอนงอนสามีป้าแกน้อยใจ กินข้าวเสร็จปั๊บ
ไม่ทอดกล้วยให้กินแล้วขับรถออกจากเพชรบุรี
แล้วก็มาหาเพื่อนที่สุราชเลย เออ โอ้ ข้ามจังหวัดเลย
หนีผัวเลยหนีผัวก็เลยเป็นที่มาของแม่ประภัย
หนีผัวพอกำลังจะทอดกล้วยแต่แม่กล้วยทอด
หนีผัวซะก่อนไปฟังแม่ประภัยกันดูจ้า
ลูกกินข้าวกันรวมกับแฟนด้วยแต่แยกกันอยู่
พอกินข้าวเสร็จก็คุยเรื่องคำให้ฟัง
พอคุยเรื่องคำอะ เขาไม่คำด้วย
กินข้าวอิ่มพอดีตั้งใจจะมานอนกับหลาน
แม่ไม่นอนแล้วแม่กลับบ้านแล้วแพ้แอร์แล้วก็กลับ
ขับรถไป ก็ น้อยใจอะ พอไปถึงบ้านก็ ไม่ไปไหนแล้ว
ไปสุราชดีกว่า นี่ น้อยใจอะ ขับรถไปสุราษฎร์ดีกว่า
มีจังหวะ เอาง่ายแม่ประภัยงอนงอนสามี
ก็อยากจะคุยเรื่องตลกด้วยแล้วสามีก็ไม่ขำ

ถูกแล้ว สามีก็เลยว่าฟังมาเยอะแล้ว
ไม่ขำ คือถ้าเล่นอย่างนี้ผมก็ไม่อยู่ด้วย
ฉันไม่ใช่แม่ประภัย นี่ก็เป็นที่มาที่ทำให้ร้านนี้
ชื่อว่าร้านกล้วยทอดแม่ประภัยหนีผัวคือที่มาที่ไปแค่นี้เองนะ
แต่ว่ารสชาติต้องบอกว่าอร่อยเด็ดจริงเพราะว่าลูกค้าแถวนั้นเขาติดอกติดใจ
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของกล้วยทอดร้านนี้สูตรเด็ดสูตรโบราณนะคะ
บอกพี่กัดให้เลยว่าร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสุขสมบูรณ์
ซอยศรีวิชัยยี่สิบเอ็ดก็คือซอยท่าแขก
อยู่ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีนะจ๊ะ
แม่ประภัยกล้วยทอดหนีผั

โอ้โห มันโหยหวนน่าดู

ผมถ้าผมเป็นสามีของคุณแม่ประภัยเนี่ยนะ
ผมจะไปเปิดร้านกล้วยทอดฝั่งตรงข้ามเลย

จะมากินร้านไหน หนีเมียกับหนีผัวอยู่ฝั่งตรงข้าม
ก็คือว่าผู้หญิงจะกินร้านแม่ประภัย

คุณลุงคุณป้าเนี่ยสามีของ

แกมาง้อ เหรอ เอาจริงดิ
จริงก็คืนดีกันแล้วกลับมาแล้ว

เป็นร้านว่าแม่ประภัยสามีง้อ
เออ
ยินดีด้วยนะดีกันก็ดีแล้ว